รบมือดังให้กับสองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะคะที่ช่วยเหลือคน
กระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าสมกับรางวัลจริงนะเพราะเขาทำตัวเหมือนฮีโร่เลยนะ
ซึ่งก็ได้สวมเสื้ออาสาอสมแบบเต็มภาคภูมิค่ะส่วนเรื่องความตั้งใจในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ก่อนหน้านี้
พี่บินได้ตั้งใจมอบเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี
แต่ดันเจอสถานการณ์โควิดซะก่อนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ต้นปีหน้าพี่บินจะกลับมาทำโครงการนี้ใหม่
เพื่อให้คนไทยฝึกช่วยชีวิตคนในยามฉุกเฉินให้ได้มากที่สุดค่ะ
อย่างเช่นตอนนี้ของบอกมีโครงการว่าทุกคนหนึ่งล้านคน
ผมตัดเตรียมเงินเรียบร้อยแต่มีโควิดเข้ามาปุ๊บ
ผมเอาเงินนั้นเดินแจกโควิดเลย
แต่เราจะต้องดำเนินงานต่อเมื่อเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ผมจะหาเงินซื้อเนี่ยหุ่นที่จะต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะทั้งพี่บินและพี่เอกพันธ์เลยนะคะส่วนงานช่วยเหลือชาวบ้านอาทิตย์หน้าค่ะ
ทั้งสองก็เตรียมไปลุยที่พัทยาช่วยทั้งคนช่วยทั้งช้างเลยและไหนไหนวันนี้วันรวยค่ะ
หลายคนก็ถามถึงทะเบียนรถของฝาแฝดกู้ภัยใจพระบันเทิงไทยรัฐก็เลยจัดให้ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ
ให้ดูนิดหน่อยพอกรุบกริบอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าไม่มีใครที่รวยมาจากการซื้อลอตเตอรี่จำนวนมากมายนะคะ
เพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคกันพอหอมปากหอมคอนะ
ใช่แล้วค่ะซื้อได้แต่ว่าก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยนะคะ